เรื่องของความรักมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันด้วย
แต่เป็นความรักระหว่างเพื่อน
เพื่อนสาวสองคน อยู่กันไปยาวๆอยู่กันไปจนแก่เฒ่าแบบนี้แหละค่ะให้คุณผู้ชมดูเลย เพื่อนสาว
ยังไง ตกเย็นโทรหาเพื่อนสาวเอ๊ะวันนี้เราจะไปไหนกันดี
ป๊อปร็อกเล็กเก้ ที่เท่ ที่ดี เอางี้เลยเหรอ?
เลิศเพลินกันนะ แม่เป็นยังไงบ้างคุณยายตั้งสองคนนี้น่ารักจริงๆเลยนะคะ เพื่อนสาว
เป็นกิจกรรมยามเย็นและยามเช้าของคุณยายทั้งสอง

ถ้าหากเราอายุเท่าคุณยายเนี่ยจะเป็นแบบนี้ไหมนะ
คุณยายคนนึงชื่อว่าคุณยายเบอร์นะคะก็คือคุณยายที่ปั่นจักรยาน
ส่วนคุณยายที่นั่งซ้อนท้ายตรงพ่วงเนี่ยก็คือคุณยายวาวอายุสักประมาณหกสิบกว่าค่ะ
อยู่ที่บ้านประคองอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็มีการแคปชั่นบอกว่าสวัสดีวันพระ
สงสัยมาจากวัดไง วันนี้วันพระไปใส่บาตรทำบุญอย่างนั้นไปนะ เออน่าจะอย่างนั้น
เขาบอกว่าคุณยายเนี่ยเป็นเพื่อนกัน วันที่ถ่ายคลิปนะคุณยายเบอะขี่จักรยาน
ปกติยายเนี่ยจะปั่นไปคนเดียวตลอดไปวัดตลอดเลย
ส่วนยายเหวาคนซ้อนท้ายเนี่ยปกติแล้วนะทุกวันจะลูกเนี่ยจะเป็นคนส่ง
ไปส่งคุณยาย แต่วันนั้นพอดีว่าลูกยายเหวาไปรับช้า
ลูกยายบอกไปรับไม่ทัน ยายเบิร์กก็เลยเอาเอา ยายวาวซ้อนเลยขึ้นมาเลย จ้ะ
กระโดดขึ้นมาเดี๋ยวกลับด้วยกัน
ก็เลยเป็นภาพความน่ารักแบบนี้ที่ยายเบอะปั่นยายเหวาซ้อนกันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
น่ารักน่าเอ็นดูจริงนะคะ
นอกจากนี้ยายเบอะนี่นะยังใจดีใจดีค่ะ
จะให้คนอื่นซ้อนท้ายด้วยบ่อยแกมีพื้นที่ไงจักรยานแกมีแบบพื้นที่นั่งก็ได้
ใส่ของเขาได้ก็มักจะให้หลานมานั่งซ้อนบ้างก็ตามบางทีนะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยที่มาของรถคันนี้เนี่ย
เพราะว่าเมื่อก่อนแกเดิน พออายุมากขึ้นหลานเห็นว่าเอออยากจะหาเครื่องทุ่นแรงให้คุณยาย
ก็เลยเอาจักรยานมาให้ยายปั่นนะจะได้ไม่เดินเมื่อย
เห็นไหมคะดูแล้วก็น่ารักอดอมยิ้มตามไม่ได้เลย
นะเป็นวิถีของชาวบ้านนะ
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดสบายชิวปั่นกันไปซ้อนกันไปแบบนี้น่ารักเชียว

เห็นภาพตอนตัวเองอายุเท่านี้เลย
น่าจะปั่นเที่ยวกับเพื่อนอยู่
น่ารักคุณผู้ชมก็เป็นภาพน่ารักที่นำมาฝากกันนะคะ